คุณผู้ชมทีนี้มาดูเหตุการณ์หึงโหดกันหน่อยนะคะ
สามีเก่าไปเห็นว่าสามีใหม่

นะคะทำไงอะชักปืนยิงสามีใหม่
แล้วใช้ด้ามปืนไปตบที่ศีรษะของอดีตภรรยา

แล้วสุดท้ายก็ต้องมีการประถมพยาบาล

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ยังไงอะคือยังไง
เลิกราเลิกรักหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่เลิกรังความนะคะ
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจสพบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็ต้องลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตรงนี้
สามแยกไฟแดงในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านลำนาวอำเภอบางขันนะคะ
คนเจ็บฝ่ายสามีใหม่เนี่ยชื่อว่านายสำรานแสงแก้วอายุสี่สิบปี
สำรานถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองสั้นชนิดไทยประดิษฐ์
มีบาดแผลถูกยิงที่ขาขวานะคะได้รับบาดเจ็บ
ก็ต้องมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นนี้ค่ะ
รถพยาบาลรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันผู้หญิงนะคะ
เป็นแฟนสาวของนายสำราน คุณสุพิษแสงแก้วอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
แล้วเป็นอดีตแฟนของคนก่อเหตุ
ก็คือนายเสนอนาคแสงแก้วอายุสามสิบห้าปีนะคะ
นายเสนอเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีปั๊บเลยค่ะ

ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไปพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ

ห่างไปไปพบถังสีของร้านจำหน่ายสีค่ะ
ถูกกระสุนปืน ยิงเจาะเป็นรูอยู่เลยอะ

แล้วสีในถังเนี่ยไหลเยิ้มออกมานะคะ
ไปสอบปากคำนายสำรานคนเจ็บคนที่โดนยิงต้นขาขวาเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าคนก่อเหตุก็คือนายเสนอ
นายเสนอเนี่ยเป็นแฟนแฟนเก่าของแฟนตนเองนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยสำรานกับสุพิษเขาคบกัน
แต่เสนอเนี่ยเป็นแฟนเก่าของสุพิษนะคะ
นั่นแหละเมื่อถึงที่เกิดเหตุนะคะ
ถูกนายเสนอขี่รถจักรยานยนต์ตามหลัง

จนกระทั่งกระสุนไปเจาะที่ต้นขาขวาได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นเสนอค่ะลงจากรถแล้วใช้อาวุธปืน กระบอกเดิมเนี่ย
ด้ามปืนไปตบขมับที่ ขมับขวาของแฟนสาวของตนเองนะคะ
แล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยค่ะ

ไม่มีอะไรเกินคำว่าหึงแล้วก็หวงนะคะ
ล่าสุดสักประมาณห้าโมงเย็นค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสามารถจับกลุ่มนายเสนอได้แล้วนะคะ
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ขณะขี่รถจักรยานยนต์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
หลบหนีไปที่อำเภอลำทัพนะคะ
ควบคุมตัวนี่ควบคุมตัวได้แบบนี้นะคะ
มาสอบปากคำที่โรงพักเบื้องต้นเสนอ
ผู้ก่อเหตุให้การรับสารภาพบอกว่า
เป็นคนใช้อาวุธปืนยิงนายสำรานและทำร้ายร่างกายนางสาวสุพิษจริง
ส่วนชนวนเหตุเกิดจากความแค้นแล้วก็อ้างว่า
ก็สุพิษอะอดีตภรรยาของตนเองน่ะ
นี่เสนอบอกว่ายังอยู่กินฉันสามีภรรยากัน

แต่นางสาวสุพิษกับนายสำรานเนี่ย

เสนอคนก่อเหตุบอกแบบนี้
นเนี่ยไม่เคยจับได้คาหนังคาเขาหรอกนะ
แต่มีคนมาบอกแล้วก็สะสมความแค้นจนกระทั่งมาเจอแบบนี้ค่ะ
นายเสนอคนก่อเหตุให้การสารภาพอีกนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนางสาวสุพิษภรรยาของตนเอง
อ้างกับตนเองว่าจะไปบ้านญาติ
ต่อมานะคะนายเสนอโทรศัพท์ไปหาสุพิษ
เพื่อถามถามถึงว่าถึงบ้านญาติหรือยัง
ก็คือด้วยความเป็นห่วงแต่ภรรยาเนี่ยตัดสายทิ้ง
ไม่พูดคุยด้วย อะ นายเสนอก็เลยตัดสินใจ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหาจนกระทั่งมาพบว่า
สุพิษซึ่งคุณเสนอเนี่ยยืนยันบอกว่าสุพิษยังคงเป็นภรรยายังอยู่กินด้วยกัน
แล้วสุพิษไปนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายสำรานคนเจ็บ
คราวนี้แหละค่ะโมโหโมโหก็เลยเร่งเครื่องค่ะ
เร่งเครื่องแล้วประกบใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของนายสำราน
จนกระทั่งรถเสียหลักล้มลงแล้วโต้เถียงกันชกต่อยกัน
แต่นายเสนอบอกตนสู้ไม่ได้ก็เลยชักอาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
ที่พกมาด้วยยิงใส่นายสำรานไปหนึ่งนัดกระสุนไปเจาะขาขวา
แล้ว ก็กลัวว่าภรรยาจะหนีเดินไปหาภรรยา ใช้ปืนตบไปที่ขมับภรรยานะคะ

อะ เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าที่อยู่แถวนั้นเนี่ยตอนแรกจะเข้ามาช่วยนะคะ
ยกมือไหว้ขอร้องไม่ให้ก่อเหตุอีกนะตนก็เลยตัดสินใจขึ้นรถจักรยานยนต์
แล้วก็หลบหนีไปแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะคะ
ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ไม่นานก็มีคนเจ็บแล้วก็ผู้หญิงวิ่งหนีเข้ามาในร้านขายเสื้อผ้าของตนเอง
มาขอความช่วยเหลือแล้วมีคนก่อเหตุก็คือ
คือนายเสนอวิ่งไล่ตามมาติด
หวังจะใช้อาวุธปืนยิงซ้ำแต่
คุณจิรวรรณขอร้องเอาไว้นะคะ
ยกมือไหว้ขอร้องอะขอชีวิตแทนสองคนนั้นนะคะ
อ๋อ ก็ เฮ้ยคนวิ่งมาก็ไม่จะรู้
ว่าเป็นใครเดี๋ยววิ่งนั้นนะ ครับ วิ่งเข้าในบ้านเช่น อ่า ซึ่งคนยิงอะแต่ยุงนี่
คนยิงยังยิงตามมาแล้ว ยิงตามมาตรงนี้